ช่วงเวลานี้ก็ต้องดูว่าอะไรเหมาะสมที่จะอนุญาตให้เปิดได้ในบางส่วนที่จำเป็นกับชีวิตมนุษย์จริงๆนะครับ
เรื่องของการเยียวยาก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีมาตรการออกมาเช่นเดียวกันครับ
ประวิทย์วงสุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานในการประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ดำเนินการเยียวยาวงการกีฬาที่หยุดชะงักหลังจากได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ทำให้กีฬาทุกประเภทในทุกรายการต้องหยุดลงรวมถึงบอลไทยด้วย
ก็มีการกำชับให้กรกฐนั้นเร่งดำเนินการพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์ในการเยียวยานักกีฬา
เยียวยาสมาคมกีฬาและบุคลากรทางกีฬา
เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทุกคนก็ต้องการกำลังใจแล้วก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่ยังมุ่งมั่นฝึกซ้อม
แม้ว่าจะอยู่ในอาคารที่พักของตัวเองแล้วก็ขอให้ระวังนะครับดูแลสุขภาพจากโควิดด้วย
แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาและเจ้าหน้าที่การกีฬาทุกคนที่พยายามช่วยกันรักษาชื่อเสียงของประเทศชาติในด้านกีฬาอย่างต่อเนื่อง
แม้ช่วงนี้จะอยู่ในภาวะวิกฤตก็ตามนะครับ